คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปสู่จักรวาล

จูงมือกันไปให้กำลังใจน้องแอนนาเสือกันหน่อย
คือตอนนี้มันใกล้มาแล้วใกล้จะถึงวันสำคัญ
แล้วค่ะตัวแทนสาวไทยปีนี้บอกเลยมีได้ลุ้นแน่นอน
สวยสะใจจริงแหมแอนนาเสือไม่พร่องสักวันคุณผู้ชม
และที่สำคัญยืนหนึ่งเรื่องความตึง
ไอ้ที่บอกว่าตึงไม่ใช่ตัวตึงหลังตึงคอบาไหล่อะไรอย่างนี้นะ
ไม่ใช่น้องแอนนาเสือเขาแบบปล่อยจอยทุกฟิลเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
เจอแฟนนางงามที่ไหนโบกมือล้านลาให้จ้ะเธอ
เออทักทายแจกยิ้มจักรวาลไปเลย ล่าสุดค่ะเจ้าตัวไปร่วมดินเนอร์หรูคุณผู้ชม
ลากชุดราตรีนี้วิบวับมาเลยเดี๋ยวจะให้ดู
ตอนลงจากรถคุณผู้ชมโฟกัสตรงนี้สักหน่อย
ตอนกำลังลงจากรถนี่แฟนนางงามมารอต้อนรับหน้าสถานที่จัดงาน
จริตลงรถของแอนนาแหมมันม่วนซ่าสะใจพี่กะเทย
ชุดลาตีแล้วไงล่ะแม่หนูจะเต้นหนูจะจอย
แล้วต้องบอกเลยว่าแฟนนางงามไทยที่ไปเชียร์น้องแอนนาเสือ
ที่รัฐนิวออลีนสหรัฐอเมริกาตอนนี้แหม

คือปลุกพลังให้น้องแอนนาเสือของเราได้ทุกวี่ทุกวันเลย
เรียกได้ว่าแอนนาพลังล้นเหลือทุกวัน
ดีดได้อีกดีดได้อีกดีดถึงมง

และนอกจากความตึงความม่วนความเอ็นจอยของน้องแอนนาแล้วนี่นะ
ความสวยก็บอกได้เลยว่าออร่าจักรวาลจับทุกวัน

คุณผู้ชมสวยมากเข้ากองมาตอนนี้ เจ็ดแปด วันแล้วนะ
ไม่มีวันไหนที่แบบว่ากราฟตกเลย
ไม่มีวันไหนที่แบบว่าพวกเราต้องมาเอ๊ะแต่งอะไรไม่เอ๊ะเลย
สวยฉ่ำจัมโบเอพุ่งสุดชุดสะดุ้งทุกลุคนะคะ

กลางวันเย็นน้องก็เปลี่ยนไปเลยสามเวลา
เช้าสีเหลืองบ่ายสีดำกลางคืนฟาดราตีอีกสักสีหนึ่งคุณพี่
เรียกได้ว่าจะมาลุคไหนสาแก่ใจแม่ที่เฝ้าเชียร์
หลายคนบอกปีนี้โอ้โหเชียร์มันจริงคุณผู้ชม
แล้วเมื่อคืนนี้นะเขามีสัมภาษณ์รอบห้องดำ
เอาพูดง่ายเหมือนแบบฟิลแบบรอบดูหน้างานแล้ว
เดี๋ยวหน้างานเดี๋ยวเขาไปกายอีกทีนึงว่าจะเอาไม่เอา
และส่งเสียงเชียร์ดังให้น้องแอนนาเสือกันเลย
รอบชุดประจำชาติเจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะ
พวกเราจะไม่นอนจะรอน้องแอนนาเสือตักบาท
ปุ๊บทำบุญปั๊บแอนนาเสือไทยแลนด์สู้
สู้ค่อยมารอตอนบ่ายของวันพรุ่งนี้ก็ได้

รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้แอนนาเสือด้วยนะคะ